คุณผู้ชมครับวันนี้พนักงานสอบสวนกองปราบราม
ได้นำสำนวนคดีในคดีหวยสามสิบล้านเจ้าปัญหา
กาญจนบุรีไปส่งให้กับอายการแล้วนะครับ
โดยเป็นการสั่งฟ้องหนึ่งสำนวนไม่สั่งฟ้องหนึ่งสำนวนนะครับ
สั่งฟ้องก็คือคดีที่หมวดจรูนนั้นได้แจ้งความกลับครูปรีชาว่าแจ้งความเท็จ
ส่วนที่ไม่สั่งฟ้องคือคดีที่ครูปรีชาได้แจ้งความหมวดจรูนว่ายักยอกทรัพย์นะครับ
ไปติดตามรายละเอียดจากรายงานครับ นายปรีชาใคร่ครวญเป็นผู้กล่าวหา ร้อยตำรวจโทจรูญวิมลผู้ต้องหานะฮะข้อหาที่แจ้งก็คือลักทรัพย์ยักยอกของหายหรือรับของโจร นะครับเหตุเกิดช่วงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาหกสิบนะครับ
ถึงวันที่ สาม พฤศจิกายน หกสิบ เวลากลางวัน ที่จังหวัดกาญจนบุรีเหมือนกันนะครับ
สำหรับสำนวนนี้พนักงานสอบสวน กองปราบปรามมีความเห็นว่าสั่งไม่ฟ้อง
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมลผู้ต้องหานะครับ
เป็นที่ชัดเจนภายหลังอัยการสูงสุดออกมาระบุภายหลังตำรวจหอบสำนวนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แผ่น
ในคดีหวย สามสิบ ล้านระหว่างครูปรีชาและหมวดจรูน มาส่งมอบให้กับอัยการ
ว่าคดีที่ครูปีชาแจ้งความจับหมวดจรูนฐานยักยอกทรัพย์นั้น
คดีนี้พนักงานสอบสวนสรุปสำนวนสั่งไม่ฟ้องหมวดจรูญแล้ว
แต่ในส่วนคดีที่หมวดจรูนแจ้งความจับครูปีชาและเจ๊บ้าบินนั้น
พนักงานสอบสวนสรุปสำนวนสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งสองคน
ฐานร่วมกันแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน
แจ้งให้เจ้าพนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารราชการ
และแจ้งข้อความแก่พนักงานสอบสวน
หรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาว่าได้มีการกระทำความผิด
ซึ่งขั้นตอนนั้นผู้ต้องหาทั้งสองคนอยู่ระหว่างการฝากขังและได้รับการประกันตัว
ซึ่งวันที่ สิบแปด เมษายนนี้จะครบผลัดที่สี่ของการฝากขังในคดีนี้
เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีสำคัญตามระเบียบการดำเนินคดีของสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ
เราก็จะ เตรียมตั้งพนักงานอัยการเป็นคณะทำงานคดีสำคัญขึ้นมา
เพื่อตรวจสอบนะครับและพิจารณาสำนวนคดีนี้โดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
และคดีหวยสามสิบล้านบาทขณะนี้ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนของตำรวจแล้ว
ซึ่งหลังจากนี้เป็นหน้าที่ของอัยการเพื่อตรวจสำนวนทั้งหมด ก่อนจะมีความเห็นอีกครั้ง
ซึ่งตำรวจยืนยันว่าที่ผ่านมาได้ให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
รวมถึงการแสวงหาพยานหลักฐานยังใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์ควบคู่ไปกับการสอบปากคำจนคดีนี้ครบถ้วนสมบูรณ์
สำนวนแรกเป็นสำนวนที่ คุณครูปรีชาไคร่ครวญ กล่าวหาร้อยตำรวจโทจรูญ
สำนวนที่๒เป็นสำนวนที่๑๐๐ตำรวจโธศจรูล
กล่าวหาคุณครูปรีชาไข้ควรกับคุณรัตนาพร

ทำการสอบสวนโดยยึดสำนวน

คดีนี้ถือว่าครบถ้วนในส่วนของการรวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจ
แต่ในมุมของครูปีชาที่ตกเป็นจำเลย
วันนี้ออกมาบอกกับไทยรัฐทีวี
ว่าถึงแม้ตำรวจจะสั่งไม่ฟ้องคดีของตัวเองที่แจ้งความจับหมวดจรูญ
แต่ยืนยันว่าจะเอาสำนวนที่ตำรวจภาคเจ็ดสรุปไปก่อนหน้านี้

ซึ่งทั้งหมดจะทำให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน